สัปดาห์คืนนี้นะคะคุณสุภาพจะมาพูดถึง
มาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด
สิบเก้า นะคะ เราเห็นมาตรการเยียวยาใน
ภาคประชาชนที่ทางรัฐบาลออกมาแต่
ในส่วนของภาคธุรกิจผู้ประกอบการการท่องเที่ยวค่ะ
ตอนนี้ยังหนักอยู่นะคะติดตามจากคุณสุภาพค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ การเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
จากโควิดรอบใหม่ มาจนถึงวันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วล่ะครับ
เป็นข่าวมา สองสาม วันแล้วในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละ
เหลืออย่างเดียวว่ารอคณะรัฐมนตรีเคาะออกมา
วันอังคารที่สิบเก้า มกราคมที่จะถึงนี้
หลังจากนั้นกระบวนการเยียวยา คนละเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปตามนั้น
แต่ว่าการเยียวยาภาคธุรกิจนักธุรกิจผู้ประกอบการ ยังมีปัญหาจริงๆครับ
แล้วคราวนี้ก็จะมีปัญหาซ้ำเหมือนคราวที่แล้ว โดยเฉพาะเรื่อง
เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ ที่เรียกกันว่าซอฟต์โลน
คราวที่แล้วก็ประกาศนโยบายออกมาว่าให้ผู้ที่ทำธุรกิจที่ได้รับผลกระทบ
สายป่านสั้นเดินต่อไม่ได้เขาควรจะได้กู้เงิน ดอกเบี้ยต่ำ
แล้วระยะยาวหน่อยจะได้ต่อลมหายใจของธุรกิจได้แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วมีปัญหามาก
เพราะว่านโยบายรัฐบาลประกาศออกมายังไงแต่ว่าคนที่จะปล่อยกู้คือธนาคาร
เขาต้องระมัดระวังถ้ามันเกิดหนี้ศูนย์เขาต้องรับผิดชอบ
ฉะนั้นระหว่างนโยบายกับทางปฏิบัติมันไปกันไม่ได้ ไปกันได้ก็ไม่กี่ราย
แม้กระทั่งนายกเห็นความสำคัญเรื่องนี้นายกกำชับเองยังเอาไม่อยู่เลยครับ
ผมยกตัวอย่างให้ฟังเมื่อประมาณสี่เดือนที่ผ่านมา
วันหนึ่งนายกก็เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการสายการบินโลคอสประมาณ หกเจ็ด ราย เข้าพบนายกที่ทำเนียบ
ตัวแทนผู้ประกอบสายการบินก็สะท้อนภาพให้นายกว่าถ้าเขาไม่ได้เงินกู้เขาไปต่อไม่ได้
ธุรกิจล้มในวงเงินที่เขาเตรียมไว้เนี่ยดูเหมือนที่เขาร้องขอไป สองหมื่นสี่พัน ล้าน
นายกได้ฟังแล้วนายกก็บอกว่าเดี๋ยว จะเร่งสั่งการให้
หนึ่งในผู้ประกอบการสายการบินที่ไปพบคือคุณทัศพล เบโรเวล หรือคุณโจ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารแอร์เอเชีย
คุณโจเจอผมบอกว่าสบายใจแล้วพี่นายกรับปากแล้วอีกไม่กี่วันน่าจะได้เงินกู้ออกมา
ตอนที่คุณโจคุณทัศพลพูดกับผมนั่นเมื่อ สี่เดือนกว่า เมื่อสองวันที่ผ่านมา
เจอคุณโจอีกทีนึง คุณโจบอกว่าจนป่านนี้ยังไม่ได้รับเงินกู้ซอฟต์โหลดอย่างที่ว่าเลย
ยังไม่มีใครได้เลยนั่นขนาดนายกรับปากนะว่าจะเร่งดำเนินการให้
เขาก็กลับไปฝันหวานนั่งรอ จนเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้
สุดท้ายขึ้นมาเขาต้องพึ่งตัวเอง ว่าจะหาแหล่งเงินกู้มาจากไหน
เพื่อจะมาเยียวยาต่อลมหายใจธุรกิจในช่วงนี้ไปก่อน จนกว่าวัคซีนจะมา
เขาหวังว่าเมื่อวัคซีนมาสถานการณ์การท่องเที่ยวการบินก็จะดีขึ้น
นี่ยกตัวอย่างให้ฟังว่า ขนาดนายกรัฐมนตรีสั่งการเอง
ยังไม่ได้เลยครับ คราวนี้ก็มีปัญหาอีก
โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว อย่าลืมว่าภาคส่วนของการท่องเที่ยวนั้น
เป็นธุรกิจที่ เขานำเงินเข้าประเทศมา ช่วงที่เรา รายได้เฟื่องฟู
นักท่องเที่ยวเฟื่องฟู ปีละสามล้านล้านนะครับ
เงินที่ไหลมากับนักท่องเที่ยว ตอนนี้ก็หายไปหมด
เขาอยู่กันไม่ได้ โรงแรมทั้งหลายเขาอยู่กันไม่ได้
คราวที่แล้วโรงแรมที่ได้ประโยชน์จากซอฟต์โลนกู้เงินได้ก็ส่วนหนึ่ง
แต่อีกส่วนหนึ่งเข้าไม่ถึง คราวนี้เขาก็ร้องขออีก
ว่าเจอคราวนี้น่าจะหนักกว่าคราวที่แล้วเพราะผลพวงมันตกค้างกันมา ก็ไม่ได้
ก็ไม่รู้จะทำยังไงมีข้อเสนอที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์
ที่จะเอามาขยายผลตรงนี้ คือข้อเสนอที่ คุณชำนาญศรีสวัสดิ์
ประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คุณชำนาญบอกผมว่าเขาอยากจะให้ รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตั้งกองทุนขึ้นมาสักกองทุนหนึ่ง จะเรียกว่าเป็นกองทุนที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือ
เยียวยาธุรกิจท่องเที่ยวโดยเฉพาะ เพราะถ้ามีกองทุนและมีเงิน
การจะกู้การเข้าถึง กองทุนง่ายกว่าที่จะกู้กับธนาคาร

อยากจะให้รัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างน้อย อีก สองสาม เดือน กว่าวัคซีนจะมา
แต่ช่วงนี้เขาไปไม่เป็นเขาอยู่ไม่ได้
เขาอยู่กันไม่ได้ล่าสุดเนี่ย
คนที่ส่งสัญญาณแรงไปถึงนายกรัฐมนตรีอีกคน
หนึ่งชื่อ พิมระพีพันวิชาติกุล
เป็นสอสอของประชาธิปัตย์

เธอเป็นเจ้าของโรงแรมที่กระบี่ เธอบอกว่ายังไงครับ
บอกว่าการช่วยเหลือธุรกิจท่องเที่ยวต้องทำทันทีอย่าปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือ
ต้องประคับประคองถึงวันที่ เราคุมการระบาดได้จนกว่าการเดินทางท่องเที่ยวของโลกจะเริ่มได้
เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำค้ำประกันหลักหลักเกณฑ์ให้เข้าถึงแหล่งลงทุนมากขึ้น
คำนึงถึงความเดือดร้อนของผู้ประกอบการเป็นตัวตั้งไม่ใช่เอาความเสี่ยงของธนาคารเป็นหลัก
บนข้ออ้างที่บอกว่า ถ้าธนาคารล้มชาติก็ล้ม
แต่ว่าอยากจะบอกว่าถ้าธุรกิจ ลายเล็ก ตายหมด ประเทศไทยก็จบเหมือนกัน
นี่คือคำชี้แจงที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องการช่วยเหลือภาคธุรกิจ
ฉะนั้น เรื่องการเยียวยาประชาชนในจำนวน สามสิบสี่สิบ ล้านที่รัฐมนตรีคลังว่า

แต่ว่าการเยียวยาภาคธุรกิจ
รัฐบาลต้องดำเนินการและทำให้เกิดผลจริงๆ
ไม่ฉะนั้น ประเทศไทยจะลำบากไปอีกนาน
สถานการณ์เศรษฐกิจจะกู่ไม่กลับไปอีกนาน
และนี่คือขีดเส้นใต้สุดสัปดาห์นี้กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ